ก็ยืนยันนะครับว่าจะปล่อยนักเตะมาร่วมซ้อมกับทีมชาติไทย
ในการเก็บตัวอุ่นเครื่องกับทีมออสตาร์ไทยลีก
ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า พฤศจิกายนนี้ครับ
แม้ว่าเชียงรายจะมีโปรแกรมถึงสามเกมนะครับ
ก็คือในวันที่สี่แล้วก็วันที่สิบพฤศจิกายน
รวมไปถึง สิบแปด พฤศจิกายนด้วยนะครับ
โปรแกรมอาจจะเร่งรัดครับแต่ว่าทางคุณมิติเนี่ยก็บอกว่า
ถ้าหากอากิระนิชิโนจะต้องใช้งานนักเตะของทีมเชียงรายยูไนเต็ด
เพื่อประโยชน์ในการเตรียมทีมชาติไทยในปีหน้า
ทางสโมสรก็ยินดีที่จะปล่อยผู้เล่นนะครับ
เพราะเชื่อว่าจะไม่มีปัญหาในเรื่องของสภาพร่างกายมากนักครับ
เพราะว่าผู้เล่นเชียงรายที่อยู่ในข่ายที่จะติดทีมชาติ

ทีมชาติไทยพบกับออลสตาร์ไทยลีกในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับยืนยันว่าจะถ่ายทอดสด
จากราชมังคลากีฬาสถานเริ่มแข่งขัน สิบหกนาฬิกาครับ